อีกหนึ่งคดีครับเราก่อติดมาตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้นะครับนางสาวยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีครับ
เดินทางไปที่ศาลไปแถลงปิดคดีด้วยวาจานะครับในคดีปล่อยประละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
เป็นการแถลงด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือและขอให้ศาลนั้นให้ความเป็นธรรมด้วย
บอกว่ายืนยันไม่มีเจตนาในการปล่อยปะละเลย
สมยอมให้เกิดการทุจริตเกิดขึ้น
ติดตามพร้อมกันกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ
สุดที่สำคัญไม่เคยมีผู้นำประเทศคนไหนที่มีชะตากรรมหนักหนาสาหัสเข้ากับตัวเองมาก่อนนะคะ
พร้อมยืนยันค่ะว่าโครงการรับจำนำข้าวมีประโยชน์ต่อประชาชน
และยกระดับชีวิตของชาวนาค่ะ
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ในคดีปล่อยประละเลยให้เกิดความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวว่า
ตลอดระยะเวลากว่า หนึ่งปีหกเดือนรวม ยี่สิบ นัดไต่สวน ไม่เคยขาดแม้แต่นัดเดียว
เพราะมั่นใจในความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้กระทำตามข้อกล่าวหาและไม่เคยได้รับการไต่สวน
ขออภัยค่ะไต่สวนภายใต้หลักนิติธรรมจากปปชและอัยการสูงสุดในฐานะโจทก์ของคดีนี้แต่อย่างใด
ถ้าเปรียบกระบวนการยุติธรรมกับสายน้ำ ปปชถือเป็นต้นน้ำ อัยการสูงสุดถือเป็นกลางน้ำ และศาลยุติธรรมถือเป็นปลายน้ำ
ซึ่งหากต้นน้ำใสสะอาดน้ำก็จะใสสะอาดแต่ในคดีของตัวเองต้นน้ำขุ่นมัวกลางน้ำขุ่นมัว
เพราะพบข้อพิรุธมากมายทั้งรีบเร่งชี้มูลความผิดและมีพยานหลักฐานไม่เพียงพอ
โดยใช้เอกสาร สามร้อยสิบเก้า แผ่น ใช้เวลาเพียง เจ็ดสิบเก้า วันในการไต่สวน ก่อนที่จะชี้มูลความผิด
หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพียงวันเดียว
ทั้งที่ก่อนหน้านี้อัยการสูงสุดได้แจ้งข้อไม่สมบูรณ์ในสำนวนต่อปปช.
แต่คณะทำงานร่วมของทั้งสองหน่วยงานไม่ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมแต่อย่างใด
ขณะที่อัยการสูงสุดก็ได้แถลงว่า
จะส่งฟ้องตัวเองก่อนที่สนชจะลงมติเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มพยานหลักฐานใหม่
ซึ่งอยู่นอกสำนวนที่ปปชได้ชี้มูลความผิดของตัวเอง

ทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเองในฐานะนายกรัฐมนตรี
ทำให้รู้สึกว่าไม่มีผู้นำคนใดต้องเจอชะตากรรมที่หนักหนาเท่ากับตัวเองอีกแล้ว
และจะมีผู้นำคนใดกล้าที่จะเสนอนโยบายช่วยเหลือประชาชนต่อไปอีก
นางสาวยิ่งลักษณ์ยืนยันด้วยนะคะว่าโครงการรับจำนำข้าว
เป็นโครงการที่มีประโยชน์กับประชาชนโดยเฉพาะชาวนา
เพราะช่วยยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิต
และทำให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจทั้งทางตรงและทางอ้อม

ตัวเองจึงไม่อาจระงับยับยั้งโครงการดังกล่าวได้
แต่ได้พยายามวางมาตรการป้องกันการทุจริตที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้น
และเมื่อได้รับข้อเสนอจากปปชและสตง.
ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจมีการปรับปรุงแก้ไข
และสั่งให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
แต่คณะกรรมการของกระทรวงพาณิชย์ไม่เคยรายงานมายังคณะรัฐมนตรีว่า
พบการทุจริตจึงไม่ได้มีเจตนาพิเศษที่จะหลีกเลี่ยง
ปกปิดการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามข้อกล่าวหา
และไม่เคยสมยอมให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
ดังนั้นตัวเองจึงเป็นเหยื่อของเกมการเมืองที่ลึกซึ้ง
ขอให้ศาลให้ความเป็นธรรมในครั้งนี้ด้วย
แม้ว่าที่ผ่านมาจะปรากฏการชี้นำจากฝั่งของหัวหน้าคอสช.
และอำนาจรัฐที่พูดชี้นำสังคมทั้งที่ศาลยังไม่ได้ตัดสิน
ศาลจึงเป็นที่พึ่งสุดท้ายของตัวเอง
จึงขอให้ศาลยกคำฟ้องให้ตัวเองด้วย
ทางนี้นะคะนางสาวยิ่งลักษณ์มีน้ำเสียงสั่นเคลือและสะอื้นร้องไห้ออกมา
ในช่วงท้ายของการแถลงปิดคดีด้วยค่ะ

ศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
รายงานสดจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ